ส่วนดุสิตโพระบุว่าประชาชนกว่าร้อยละแปดสิบ
เห็นว่าจุดเด่นของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นก็คือการทำงานรวดเร็วจริงจังในการแก้ไขปัญหานะคะ
ขณะที่ในสัปดาห์หน้ารัฐบาลเตรียมแถลงผลงานในรอบปีที่ผ่านมาค่ะ
พลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงการแถลงผลงานรัฐบาลครบรอบหนึ่งปีที่มีกำหนดการจัดงานสามวันระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ว่า
แถลงผลงานของรัฐบาลในครั้งนี้จัดงานแบ่งเป็นสองส่วนหลัก คือแถลงผลงานของรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงที่ตึกสันติไมตรีหลังนอก คู่ขนานไปกับการจัดนิทรรศการ
ซึ่งจะประกอบด้วยส่วนแสดงผลงานโดดเด่นในรอบหนึ่งปีของกระทรวงต่างๆและส่วนบริการประชาชนที่มีกิจกรรมหลากหลาย
เช่น บริการทำบัตรประชาชน บริการตรวจสุขภาพ โดยประชาชนสามารถเข้าชมนิทรรศการได้ทุกวันในเวลาราชการ
ขณะที่สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิต สำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศจำนวนกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน
ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาในหัวข้อการทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
โดยถามถึงจุดเด่นในการทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ซึ่งสามอันดับแรกของประชาชนร้อยละแปดสิบเอ็ด
เห็นว่ารัฐบาลทหารทำงานรวดเร็วจริงจังแก้ปัญหาได้ดีรองลงมาร้อยละเจ็ดสิบสามระบุว่าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อพัฒนาประเทศ
และอีกร้อยละเจ็ดสิบระบุว่าสื่อสารสร้างความเข้าใจกับประชาชนได้ต่อเนื่อง
ส่วนจุดอ่อนในการทำงานของรัฐบาล สาม อันดับแรก ร้อยละแปดสิบสี่ ระบุว่าการเผชิญกับสภาพเศรษฐกิจตกต่ำ ปัญหาสังคมเสื่อมโทรม รองลงมาร้อยละเจ็ดสิบแปด แก้ปัญหายังไม่ตรงจุด และร้อยละเจ็ดสิบสอง การสร้างความเชื่อมั่นกับต่างประเทศยังมีปัญหา
เมื่อถามถึงผลงานที่ถูกใจ ประชาชนร้อยละเจ็ดสิบเจ็ดมองว่าเป็นการจัดระเบียบสังคมปราบยาเสพติดผู้มีอิทธิพล ร้อยละเจ็ดสิบสี่จัดกิจกรรมคืนความสุข และร้อยละเจ็ดสิบจัดการปัญหาความขัดแย้งในบ้านเมือง